เรื่องนี้เอามาเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับนะคะผู้หญิง
รวมไปถึงน้องนักศึกษาที่อยู่ตามหอพักต่าง
อยู่ที่ห้องต้องอยู่ให้ดีมันมีข่าวมาหลายข่าว
แล้วที่เราอ่านแล้วว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปในห้อง
พยายามจะเข้าไปลวนลามไปขโมยทรัพย์สิน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นนักศึกษาอายุยี่สิบสี่อยู่ในหอพักนอนอยู่ดี
แล้วมีคนเหมือนเข้ามาใต้ผ้าห่ม
นี่บีบคอเหรอ โอ้ ทั้งตัวเลยนี่ ใช่นี่คือสภาพ ร่องรอย ใช่
เข้ามาแล้วเหมือนพยายามจะลวนลาม

น้องกี้นะคะนามสมมุติอายุยี่สิบสี่ที่หอพักค่ะ
อาศัยอยู่ในหอพักในนครศรีธรรมราช
บอกว่าเมื่อวันที่เก้าธันวาคมสักตีห้าครึ่งใกล้เช้าแล้ว
มีคนร้ายอายุสักประมาณสามสิบค่ะ
เข้ามาในหอพักแล้วมาด้วยมีดหนึ่งเล่ม
จะขืนใจเธอแต่เธอเนี่ยต่อสู้ขัดขืน
แล้วตะโกนร้องขอให้คนช่วยเหลือ
ที่สำคัญตอนคนร้ายเข้ามารู้ไหม
มันเข้ามาใต้ผ้าห่ม มาจับมารูปแล้วมาจูบปากเธอ โอ้
เข้ามาถึงขนาดนั้นแล้วเหรอ

กัดปากสู้แล้วตะโกนขอความช่วยเหลือนะคะ

เหมือนมีแถวเพื่อนข้างห้องได้ยิน

แต่คนร้ายมันไหวตัวมันปีนหนีออกนอกหน้าต่างไปเลย
บอกเลยว่าน้องกี้ไม่ใช่คนแรกในเหตุการณ์นี้
เป็นเหยื่อรายที่สองแล้วนะคะ
เพราะหลังจากเกิดเหตุแค่วันเดียว
ก็มีลักษณะนี้แหละมีคนโดนเหมือนกัน
โอ้โหเขาบอกเขาหนีได้ทัน
กล้องวงจรปิดเนี่ยหน้าหอพัก

จริงมีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
เฮ้ย แล้วทำไมยังจับไม่ได้อะ อืม
เนี่ยดูดิผู้ต้องสงสัยเนี่ย
มันมาแบบนั้นน่ะแล้วมันมาด้อมมองอยู่หน้าหอพักนะคะ
คือมีคนโดนแบบนี้สามคนแล้วนะ
หลังก่อเหตุเนี่ยมันเดินไปหลังหอพักด้วยนะ

โอ้โหมันหารกล้าขนาดนี้
น้องกี้บอกนะคะวันที่เกิดเหตุ
โอ้โหตัวเองมีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่งเลย
ตัวน้องไม่ได้อยู่ชั้นล่างด้วยนะ

มันบอกหลังตึกมีบันไดลิงปีนขึ้นไปได้

สันนิษฐานบอกสงสัยปีนขึ้นไปข้างหลังนั่นแหละ
แล้วข้ามตึกลัดเลาะไปงัดหน้าต่างเข้าไปก่อเหตุ

มันล็อกเป้าแล้วหรือเปล่ามันจ้องน้องคนนี้หรือเปล่าเนี่ย
เธอบอกเธอพยายามนะตอนเกิดเหตุ
ทุบกำแพงทั้งตะโกนทั้งทำทุกอย่าง

ชะล่าใจตรงนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องข้างห้องอะค่ะที่เราขอความช่วยเหลือค่ะซึ่งเวลาหนูเคาะไปอะมันจะเทือนทั้งตึกเลยอะค่ะพี่ซึ่งเหมือนถ้าน้องเขาคุยโทรศัพท์กับแฟนอะไรแบบนี้
เราก็จะได้ยินเพราะเตียงนอนมันติดกัน
อันนี้น้องกี้นะล่าสุดใช่ไหมเหตุเกิดกับกี้ค่ะ
แต่มีน้องอีกคนนึงชื่อน้องส้มน้องส้มเป็นคนที่สามแล้วนะ
น้องส้มเป็นคนที่สามน้องส้มบอกว่าห้าทุ่มของวันที่สิบเอ็ด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปกี้โดนวันที่เก้านะ
แล้วความหมายคือพอมันหนีไปสองวันถัดมาไปเลยค่ะไป

ส้มบอกห้าทุ่มกว่านอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ได้ยินเสียงตึง

ส้มตกใจเดินไปดูเฮ้ยมีผู้ชายอยู่ตรงหน้าต่างหลังห้องนะ
ตอนนั้นตั้งสติวิ่งหนีค่ะแล้วตะโกนขอความช่วยเหลือ
คนดูแลหอพักเขาบอกเขาส่งคลิปผู้ชายต้องสงสัยมาให้ดูนะ
เอามาเทียบกับภาพกล้องวงจรปิดสรุป

เนี่ยไอ้คนนี้มันพยายามงัดห้องของคนเช่าฝั่งตรงข้ามอีกด้วยนะ
มันมีหอพักอื่นด้วยแต่ตรงนั้นน่ะห้องนั้นเจ้าของห้องไม่อยู่
แล้วมันก็ไปงัดบ้านของชาวบ้านใกล้ๆกันเจ้าของไปเจอมีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้ว หนีไปเลยค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดนะคะเท่ากับว่าคนร้ายก่อเหตุปีนหอพักผู้หญิงมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามครั้ง อืม โอ้
แล้วตอนนี้คาดนะคาดว่าเป็นคนคนเดียวกัน แน่นอนนะวันที่เจ็ดธันวาเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งนะ อ่า
ที่อยู่หอฝั่งตรงข้ามกับน้องกี้เพราะตรงนั้นมันจะเป็นหอพักหมดเลย
ธันวาก่อเหตุกับคนแรกเก้าธันวาไปที่น้องกี้ใช่ไหม ครับ
พอมาสิบเอ็ดธันวาคมไปที่น้องส้มเฮ้ยมันไม่ได้นะแบบนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชค่ะคือชาวบ้านและคนที่อยู่หอพักแถวนั้น
น้องนักศึกษาบอกเขาบอกว่าตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วนะก็อยากให้เร่งจับกลุ่มตัวค่ะ
ตำรวจบอกอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต้องจับให้ได้นะคะ โอ้โหต้องจับให้ได้ครับ